ห้องน้ำผิดอย่าคิดกันไปไกล
แต่ตกลงใครแกล้งใครคะเนี่ย งานนี้แจ็คยังดูชิวๆเดินตัวปลิวได้อีก D P G C, you should be.